ที่ข่าวนี้บ้างนะคะเคยสร้างความฮือฮามาแล้วเมื่อสามปีก่อน
สำหรับการศัลยกรรมยกเครื่องใหม่หมดทั้งหน้าเลยนะคะกว่า สามสิบ จุดค่ะ
เพื่อลดอายุตัวเองลงไปอีกยี่สิบปีค่ะ
สำหรับคุณสุรชัยสมบัติเจริญล่าสุดเนี่ยเอาอีกแล้วนะ

ในวัยหกสิบสองปีก็ไม่ยอมนะจ๊ะ
ขอขึ้นเขียงอีกรอบละกันตั้งใจว่ารอบนี้เอาให้หนุ่มขึ้นอีกสักสิบปีละกัน
ด้วยการตัดสินใจทุบหน้าค่ะยุบโหนก
เพื่อให้ใบหน้าดูละมุนอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น
พร้อมกับกระชับใบหน้านะคะแล้วก็ได้เข้าไปผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้ค่ะอยู่ในระยะพักฟื้นนะคะ
คุณสุรชัยค่ะเผยว่าตั้งแต่ผ่าไปครั้งที่แล้วนะรู้สึกว่ามันช่วยได้
ทำให้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
พอดูดีขึ้นมันก็สดใสขึ้นความมั่นใจก็กลับมา
เราดูสดใสเราดูเฟรชขึ้น
มันทำให้มีแบบพลังชีวิตมันกลายเป็นความสุขอะคุณ
เขาบอกว่างั้นเรื่องของการออกกำลังกายเออมันก็ช่วยได้ก็ทางร่างกาย
แต่การเสริมแต่งมันก็ต้องมีส่วนประกอบด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็คือการพึ่งนวัตกรรมทางการแพทย์นี่แหละค่ะ
ก็ขอให้หล่อสมใจนะคะทางบันเทิงไทยรัฐเราก็รอดูอยู่เนาะนะคะ
แต่ด้วยความที่คุณสุรชัยเนี่ยมีพื้นฐานที่หน้าตาดีอยู่แล้วนะ คะ ค่ะ
ทำนิดทำหน่อยเพื่อความสุขกายสบายใจเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวรอชมกันด้วยแล้วกันเนาะว่าหน้าใหม่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ใช่แล้วค่ะหลายคนรอลุ้นนะเพราะว่าทำรอบก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวฮือฮาเลยนะคะ
คราวนี้เนี่ยทำออกมาแล้วน่าจะหนุ่มจะอ่อนแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ